หนุ่มสาวชาวสวีเดนอดีตครูอาสาของกศนสิงห์บุรี
บินมาแต่งงานแบบไทยนะครับ
ที่ท่ามกลางเพื่อนครูชาวไทยและครูชาวต่างชาติ

เห็นชาวต่างชาติแต่งชุดไทยแล้วแปลกตานะ

เป็นขบวนแห่ขันหมากงานแต่งงานของอดีตครู
สอนภาษาอังกฤษกศนสิงห์บุรี
ระหว่างนายโทเบียคาริสันอายุ ยี่สิบแปด ปี
กับนางสาวเจนี่คาสันอายุสามสิบเอ็ดปี

ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอย่างสนุกสนานนะ
นี่ต่างชาติรำวงสวยไหม?
เขาก็กั้นประตูเงินประตูทองเหมือนเราทุกอย่างนะคะ
ประเพณีไทยนี่ดูเจ้าบ่าวเขารำดิ
คือกว่าจะฝ่าแต่ละด่านได้ไงคุณ
เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยหรือว่าญาติญาติเนี่ย

รักเจ้าสาวจริงแค่ไหนอย่างไร

ก็จัดขึ้นที่บ้านของนางสิริวัลอินพายพันธ
หรือว่าครูติ๋มตำบลพรมบุรีอำเภอพรมบุรีนะครับ
ทั้งคู่สนิทสนมกันตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว
ส่วนพิธีการต่างภายในงานนะครับ

มีทั้งงานบุญเลี้ยงพระแห่ขบวนขันหมาก
กั้นประตูเงินประตูทองและพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ครับ

หลังจากที่กลับไปประเทศสวีเดนนะ

ก็เลยเดินทางกลับมาเที่ยวเมืองไทยถึงเจ็ดครั้ง

เพราะว่าสมัยที่อยู่ที่นี่ได้ไปงานแต่งงานของคนอื่นเขา
จึงเกิดความประทับใจในวัฒนธรรมไทยที่มีความสวยงาม
ตั้งแต่เรื่องของการแต่งกายแบบไทย

เห็นไหมชาวต่างชาติเขาได้รดน้ำสังกันด้วยนะครับ
ก็เลยคิดไว้ว่าตั้งใจไว้เลยว่า
ถ้าตนเองจะแต่งงานนะจะกลับมาแต่งงานที่เมืองไทย

และเมื่อวันนั้นมาถึงก็เลยตัดสินใจ
บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจัดงานดังกล่าว
ที่เมืองไทยทำให้ทั้งคู่สมหวังเลยนะครับ
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ชอบนะ
ทั้งมีรำวงมีแต่งตัวแบบไทยแบบนี้

เพราะฉะนั้นอวยพรแบบไทยขอให้มีลูกเต็มบ้าน